จริงๆการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นพื้นฐานที่สุด ของสังคมประชาธิปไตย
มันเหมือนกับสมัยเราเราเป็นเด็กๆเนี่ยเราเราเรียนคณิตศาสตร์เนี่ย
เวลาเราเข้าไปในโรงเรียนอาจารย์จะสอนให้เรารู้จักบวกลบคูณหารเลขเป็น
ก็ต้องให้แบบฝึกหัดทางสังคม แบบฝึกหัดทางคณิตศาสตร์
ให้เรามาคิดทดลองบวกลบคูณหาร เราทำมากขึ้นเราก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญมากขึ้น
การเมืองในระดับท้องถิ่นเป็นต้นทุนของระบอบประชาธิ

ครับผมภูมิธรรมเวชยชัยครับเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
และเป็นกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยครับ
ระดับตั้งแต่อบตซึ่งเป็นระดับพื้นฐานที่สุด
เป็นหน่วยย่อยที่สุดเนี่ยเขามีกระบวนการในการที่จะเลือกตัวแทนของเขาขึ้นมาเนี่ย
คือทำให้ประชาชนเขา ได้ทดลองที่จะคิดเลือกคนที่เขารู้จักกันเนี่ย
ว่าใครจะมีศักยภาพที่เพียงพอและดีพอ
ในการมาบริหารจัดการชีวิตของชุมชนของเขา
นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายิ่งมีการกำหนดพื้นฐ
สถานการณ์เลือกตั้งในระดับท้องเดียนมาก

มันก็ทำให้ประชาชนเรียนรู้วิธีที่จะเลือกดูแลจัดการคน
ในการที่จะเอามาบริหารจัดการชีวิตของพวกเขาเอง
ผมว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของระบอบประชาธิปไตยนะ
ให้ลดน้ำที่รากนะครับรดน้ำที่รากนะไม่ใช่รดน้ำที่ใบ
คือลงไปที่รากฐานของพี่น้องประชาชนโดยตรง
ว่าประชาชนนั้นมีความเข้มแข็งขึ้นมาจากรากฐานที่แข็งแรง
เพราะฉะนั้นการเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนจึงเป็นการบริหารจัดการ
ที่เน้นการเข้าไปหาพี่น้องประชาชนที่ฐานรากโดยตรง
และให้ฐานรากนั้นได้มีบทบาทมีส่วนร่วมในการคิดในการมองปัญหาในการดำเนินการ
นั้นในการทำเกือบทุกนโยบายและทุก ทุกทุกนโยบายที่เราดำเนินการในการ บริหารรัฐชาติบ้านเมืองเนี่ย
เราจึงเริ่มต้นจากแนวคิดเรื่องการกระจายอำนาจ
การกระจายอำนาจ เราดูความสำคัญอยู่ที่ เรื่องสำคัญสองเรื่องด้วยกัน
เรื่องแรกก็คือ เราอยากรู้ว่าการกระจายอำนาจนั้นได้ก่อผลแล้วก็เกิดประสิทธิภาพจริงไหมเนี่ย
ให้ดูว่าการกระจายทรัพยากรนั้นไปอยู่ที่ผู้มีอำนาจจริงเปล่า ประชาชนผู้มีอำนาจจริงหรือเปล่า
คือมันต้องกระจายทรัพยากรแล้วก็กระจายการตัดสินใจ
สองเรื่องนี้คือหัวใจสำคัญของการกระจายอำนาจของการ ดึงการมีส่วนร่วมของประชาชน
ถ้าทรัพยากรอยู่ในมือของพี่น้องประชาชน แล้วการตัดสินใจโดยพี่น้องประชาชนสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์
อันนั้นการกระจายอำนาจเกิดสมบูรณ์ที่สุด
เพราะฉะนั้นจะดูว่าการ ปกครองท้องถิ่นการกระจายอำนาจที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย
ไม่ว่าจะในระดับใดก็ตามจะดูว่ามันประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่จริง
ก็ต้องดูว่าสามารถทำให้พี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจนั้นเนี่ย
ช้ทรัพยากรนั้นหรือเปล่าผมว่าตรงนี้คือหัวใจสำคัญที่สุด ถ้าใครมีเงินคนนั้นก็มีอำนาจอะถ้า
ถ้าเราไม่มีทรัพยากรมีเงินมีทองไปอยู่ที่มือเขาอะแล้วถ้าเขาแบบเขาจะต้องทำอะไรเขาจะต้องมาขอจากเราเนี่ยเราก็เป็นผู้ถืออำนาจอยู่ในมือ ที่ผ่านมารัฐส่วนกลางเป็นรัฐที่มีอำนาจรัฐราชการเป็นรัฐที่มีอำนาจเพราะราชการรวบรวมทุกอย่างไว้ในมือตัวเอง ในประชาชนในชุมชนต่างๆมีเรื่องมีหน้า
ที่ต้องมาคอยขอ มาแสดงความต้องการเพราะนั้นราชการก็มีอำนาจเหนือทุกอย่าง แต่ให้หรือไม่ให้ให้คุณให้โทษเขาได้แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้เป็นเงินเขาอะแล้วคุณสามารถตัดเงินก้อนนี้ไปอยู่ที่เขาได้ เขาก็ดูแลแล้วกลัวบอกว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการคอร์รัปชันเกิดอะไรเงินอยู่ที่ไหนก็คอร์รัปชันได้ทั้งนั้นอยู่ในมือราชการก็คอร์รัปชันได้
แต่ถ้าชุมชนเขารู้ว่านี่คือเงินก้อนหนึ่งของชุมชน เพื่อจะให้ชุมชนเขาได้ดูแลตัวเองได้จัดการตัวเองเนี่ย ยังไงเขาก็หวงแหน และเขาอะรู้จักกันและกันดีกว่าเรา เขามองหน้ากันตื่นเช้ามาเขาเห็นกันหมดอยู่ในชุมชน ใครจะมาเอาเงินก้อนนั้นไปทำอะไรในทางที่ไม่ดีไม่ร้ายเนี่ย มันมีผลกระทบโดยตรงต่อชุมชน ถ้าคุณให้เขาเป็นเจ้าของเงินจริง แล้วสามารถให้เขาใช้บริหารจัดการเงิน